นี่ฮะคือฟังแล้วก็แหมมันรุนแรงจริงช่วงนี้
ค่ะกลับไปในพื้นที่ค่ะติดตามจากคุณวิมวลวัน
ธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรานะคะยังพร้อมรายงานสดอยู่ที่นั่น
โอ้โหไฟยังน่ากลัวอยู่เดี๋ยวติดตามจากคุณวิมลวรรณเลยนะคะล่าสุด เป็นยังไงบ้างครับเชิญครับคุณวิมลวันนะครับ นะคะจากโรงงานไฟไหม้ในพื้นที่กิ่งแก้วที่ต้องบอกว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยอยู่ระหว่างการถอนกำลังออกทั้งหมดนะคะทั้งเจ้าหน้าที่อาสาป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเจ้าหน้าที่ทหารรวมไปถึงตำรวจที่ดูแลในพื้นที่อยู่ในขณะนี้นะคะ
กำลังถอนในส่วนของยานพาหนะออกจากพื้นที่ทั้งหมดเลยสาเหตุจากการที่ไฟนั้นลุกโหม เราค่ะก็ทำให้ทราบว่า
ไฟลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็เกิดจากฝนที่ตกลงมานะคะ
แล้วก็รวมไปถึงลมที่แรงมากขึ้นด้วย
ขณะเดียวกันก็บอกว่าโฟมที่ใช้ฉีดเพื่อที่จะสกัดเปลวเพลิงนั้น
ไม่สามารถที่จะสกัดได้นะคะตอนนี้ไม่สามารถควบคุมเพลิงได้แล้ว
ก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่รวมไปถึงสื่อมวลชนในพื้นที่เนี่ย
ออกจากพื้นที่ในทันทีค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดจากโรงงานไฟไหม้
ย่านกิ่งแก้วค่ะ วิมลวรรณทองดีข่าวไทยรัฐทีวี รายงานค่ะ
นี่บรรยากาศล่าสุดก็ต้องออกมาในพื้นที่ที่ไกลออกมาแล้วนะ
ใช่ ค่ะ สำหรับ สื่อมวลชนที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับ
ก็อย่างที่พี่ยอดบอกว่าทำได้ดีที่สุดนะขนาดนี้ก็คือ
ฉีดน้ำหล่อเลี้ยงไว้ไม่ให้มันลุกลามไปในพื้นที่ตรงอื่นอีกนะฮะ
ส่วนตรงจุดนั้นเนี่ยที่มันปะทุแล้วมันโหมลุกไหม้ขึ้นอย่างแรงเนี่ย
ณขณะนี้อาจจะต้องปล่อยให้มันวอดไปคือเผาไปสารเคมงสารเคมีอะไรตรงนั้น
ให้มันเผาไปให้หมดอะไรประมาณอย่างนั้น ค่ะอย่างที่คุณเมื่อวันรายงานมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อีกหนึ่งปัญหาสำคัญคือตอนนี้ฝนตกนะคะ ฝนลงเม็ดแล้ว ครับ
ไม่ได้หมายความว่าฝนตกแล้วจะทำให้ไฟที่บริเวณโรงงานดับนะคะ
เจ้าหน้าที่ในพื้นที่บอกว่ายิ่งฝนตกมันจะยิ่งทำให้ไฟตรงนั้นที่มีสารเคมีอยู่ข้างใต้
มันยิ่งปะทุขึ้นมาอันนี้อีกหนึ่งปัญหาสำคัญ
เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะกลับไปสดที่นั่นนะคะเดี๋ยวเรามา